ตอนนี้คนจีนมาเที่ยวเมืองไทยเยอะจริงครับ
เขาประมาณการไว้ว่าตัวเลขปีหนึ่งประมาณสิบล้าน
แล้วจะขยับไปเรื่อย

ปัญหาหนึ่งที่ตามมาก็คือว่า
มีคนจีนที่มามีลักษณะประเภท
ตั้งตัวมาหลอกคนจีนด้วยกัน

มาเป็นแก๊งปั่นหุ้นก็มี
คนจีนตกเป็นเหยื่อเยอะครับ

เพราะว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย

เขาประสานมาที่รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยก็สั่งดำเนินการ

โดยเฉพาะแก๊งคอนเซนเตอร์

พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

ภูเก็ตเอ้าปรากฏว่า

เมื่อวานนี้กวาดไปสิบกว่า

สิบกว่ารายเอาขอดูรายละเอียดหน่อยว่า

พลตรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานอยู่ในสายนะ

สวัสดีครับ ครับตกลงว่า
มันเป็นยังไงครับพวกแก๊งคอนเซนเตอร์เนี่ย

ประสานกับเรานะครับนะฮะ

ก็คือเป็นคนจีนเองนะ
ที่ทางรัฐบาลจีนเขาต้องการตัวนะครับ

อาศัยประเทศไทยเป็นฐานในการก่ออาชญากรรม

ใช้พื้นที่ที่มีระบบอินเทอร์เน็ตสูงนะครับ
ก็ภูเก็ตพัทยากรุงเทพนะครับ

วิธีการก็คือทั้งปั่นหุ้น

ประเทศจีนได้รับความเสียหายด้านเศรษฐกิจมาก

ตั้งฐานคอนเซนเตอร์ในประเทศไทยแล้วหลอกคนจีน
ในมณฑลต่างในประเทศจีนนะครับ

ส่งผลทำให้คนจีนเนี่ย

แล้วก็ผูกคอตายนะครับ

ประเทศจีนเนี่ย เขาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ

ออกมานอกประเทศแล้วมาใส่ประเทศไทย
เราเนี่ยเป็นฐานแล้วมาก่ออาชญากรรมนะครับ

แล้ว มี เชิญนะมีมีอยู่หลายจุดไหมฮะที่เขาทำเนี่ย เพราะฉะนั้น ครับฮะต่อ
เมืองท่องเที่ยวเหรอ
ครับโดยจะเน้นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ

เพราะว่าจะเน้นจังหวัดที่มีความเจริญมาก
ว่าจะต้องใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ

ครับนะฮะเมื่อวานเนี่ย

มีภูเก็ตพัทยาแล้วก็กรุงเทพนะครับ

แล้วก็ภูเก็ตมีอีกสี่จุดนะครับ ครับ

ครับเราก็จับกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นคนจีนทั้งหมด

สามสิบเอ็ดล้านนะครับประมาณสามสิบเอ็ดล้านกว่านะครับ

หัวหน้าแก๊งคนสำคัญได้
ที่ภูเก็ตทั้งหมดเลยนะครับ

หัวหน้ากลุ่มสำคัญเนี่ยนะครับที่ทางการ

เราจับกลุ่มได้ที่ภูเก็ตนะครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวทบทวนอีกทีนะฮะเขามา

หลอกลวงคนจีนไม่ใช่คนจีน

คนจีนที่อยู่ในมณฑลต่าง

เป็นฐานในในการกระทำความผิด

เหมือนคอร์เซนเตอร์ที่เราไปปราบนะฮะ

ก็ไปหลอกคนต่างประเทศก็ไปหลอกคนจีนแทนนะครับ

เป็นเครื่องมือที่สำหรับให้เกิดความสะดวกกับผู้ใช้บริการนะครับแล้วก็ราคาถูก
คนร้ายก็เอาช่องว่างเหล่านี้ของเทคโนโลยีนะครับมาใช้ในการก่ออาชญากรรม
วิธีการก็จะโทรกลับไปประเทศจีน
นะครับนะแล้วก็จะมีวิธีการในการสร้างเรื่องราวต่างนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ
เช่นอย่างคนจีนเนี่ยนะครับก็จะโทรไปประเทศจีนแล้วบอกว่า
ที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งเป็นเป็นการลงทุนนะครับนะถ้าเอาเงินมาลงทุน ล้านหนึ่งก็จะได้
ล้านหนึ่งก็จะได้สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนสิบล้านก็ได้สิบเปอร์เซ็นต์

ผู้ลงทุนนะครับคนจีนเนี่ยก็จะได้ได้เงินครบถ้วน
นะครับ แต่พอพอเริ่มลงทุนมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย
พอรู้ว่าได้เงินง่ายใช่ไหมครับ
พอเริ่มลงทุนหนักขึ้นจากล้านเพิ่มวอลุ่มเป็นสองล้านสามล้านสิบล้าน
ก็แปลว่าพอเงินมากเอาเงินหนีหายเลย
ไอ้เงินสดเงินสดที่ยึดได้เมื่อวานเนี่ยคือเงินที่หลอกมา
แล้วแล้วยังไงมามาเปลี่ยนเป็นสกุลเงินไทยเหรอฮะ

คือเงินสดเนี่ยหลอกมาวิธีการอย่างนี้ครับ
หลอกให้มีการโอนเงินจากประเทศจีนเข้ามาประเทศไทยนะครับ

ทีนี้พอเราจับบรรดาไอ้ขาใหญ่แกนนำหัวหน้าแก๊งได้แล้วเนี่ย
เราจะส่งไปจีนหรือดำเนินคดีที่บ้านเรา
ครับตรงนี้สำคัญตรงนี้นะครับ
ขณะนี้เนี่ยคดีอย่างนี้ผู้เสียหายทั้งหมดอยู่ในประเทศจีน
เพราะว่าความเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นกับประเทศไทยนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการดำเนินคดีเนี่ย
จะต้องส่งคนเหล่านี้กลับไปประเทศจีนนะครับ
เพื่อจะให้ประเทศจีนได้ดำเนินคดีนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้เราควบคุมตัวไว้เอ่อ
ที่ห้องควบคุมของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
เพื่อจะดำเนินการในเรื่องของการส่งกลับ

ระหว่างรัฐบาลไทยรัฐบาลจีนนะครับ

วันนี้นะครับ ในมณฑลเซี่ยเหมินนะครับ

ที่ที่ชุดทำงานของเราเองเนี่ยไปจับ
ในเรื่องของคอนเซนเตอร์นะครับ
ว่าเราจะส่งคนของเขาให้ประเทศเขานะครับ
แต่ว่าจะขอให้เขาเร่งส่งคนไทยเนี่ย

ใช่ครับอย่างน้อยหลักนะฮะคนไทยเนี่ย

สองจะได้เอาตัวคนไทยเนี่ยมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยได้

ไอ้แก๊งพวกนี้มีคนไทย ร่วมร่วมอยู่ในแก๊งไหม
คนไทยไม่มีร่วมอยู่ในแก๊งนะครับ
แต่ว่าจะมีคนไทยที่ให้เช่าบ้านอยู่ครับ

ให้เช่าบ้านอยู่ ก็มีความผิดครับให้เช่าบ้านครับ

ไม่แจ้งการพักอาศัยของบุคคลต่างด้าวให้
ให้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทราบ

ในการที่มีบุคคลต่างด้าวไม่ว่าจะสัญชาติอะไรก็ตาม

สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทราบเนี่ย

เมื่อวานเนี่ยได้ผู้ต้องหากี่แก๊งรวมกันแล้วกี่คนฮะ
เมื่อวานเราจับกลุ่มทั้งหมดสี่สิบสามคนครับ

เท่าที่สังเกตไอ้พวกนี้มันรู้จักกันหมดไหม

หรือว่าเป็นแก๊งใหญ่แล้วกระจายกันยังไงฮะ
เป็นเป็นเป็นแก๊งใหญ่นะครับ
เขาเขาเป็นแก๊งใหญ่แล้วกระจายกันนะครับ

แล้วก็จะมีการชักจูง

เพราะฉะนั้นคนจากที่ต่างก็จะไม่รู้จักกัน

แต่ว่าผมเองในวันจันทร์เนี่ย
ผมก็จะพูดคุยกับทาง

เราต้องขอความร่วมมือในลักษณะต่างตอบแทนด้วยนะครับ

เพราะว่าเมื่อวานรัฐบาลจีนเขาพอใจมากนะครับ

ผมนะฮะให้ดำเนินการ โดยทันทีนะครับ
ในเรื่องการให้ความร่วมมือลักษณะเช่นนี้นะครับ

ศหักผ่านเออมาอาศัยแผ่นดินเรา

หลอกลวงคนไทยด้วยกันอันนี้

กลับมาดำเนินคดีที่บ้านเราครับ
เอาละ นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้